คุณผู้ชมชอบเมนูนี้ไหม

งั้นไปร้านนี้เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยเด็ด
แล้วก็ชื่อดังมากอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามเลยในช่วงตลอดกิน

แทบทุกโต๊ะเลยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ

เป็นเจ้าของร้านโง่โภชนารุ่นที่สองครับผม

ทำจริงจังเลยก็คือประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วครับ

แล้วก็เราทำใหม่ทุกจานครับผม

ทำให้ไก่ของร้านเราครับมันไม่นิ่มครับ
มันจะกรอบอยู่ตลอดเวลาครับ นอกจากไก่ผัดมะม่วงก็จะมีผัดหอยลายครับ
ซุปเปอร์แล้วก็ยำปลาสลิด อุปสรรคที่เจอหลักๆเลยก็คือ

คนหนึ่งที่ทำมาก่อนเริ่มต้นมาไม่เห็นด้วย

เขาก็ไม่ฟังเราอยู่ดีครับก็ต้องมีทะเลาะกัน
ผม
สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สอง แปด เก้า สี่ หก ห้า ครับผม
ผมอยากท้าให้ลูกค้ามาลองไก่ผัดเม็ดมะม่วงของร้านเรานะครับ